กระทบที่เกิดขึ้นจากโนอึนนะคะ

เขาสลายตัวไปแล้วแต่ว่าผลกระทบที่มันยังคงอยู่
ก็คือก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
ฝนตกหนักต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ
บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะพื้นที่บ้านและพื้นที่การเกษตร

หลังจากที่เกิดเหตุฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะคะ
ทำให้น้ำป่ามันหลากลงมาจากเทือกเขานะคะ
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอ
บึงสามพันวิเชียนบุรีและศรีเทพ
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด
บ้านใหม่สุขเจริญตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพัน
บ้านเรือนของประชาชนเสียหายไปแล้วห้าสิบหลังคาเรือนนะคะ
น้ำจุดนี้ท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตร

แทนเรือนั่งแล้วก็พายเข้าไปดูบ้านของตัวเองที่ถูกน้ำท่วมค่ะ

ใช่ค่ะหลายครอบครัวเก็บของหนีน้ำไม่ทันข้าวของเสียหายค่ะ
ถนนสายทรัพย์สมอทอดวังพิกุล
ทำให้รถสัญจรยากลำบากค่ะ

แม้ว่าที่นี่เนี่ยพายุโนอึนจะสลายตัวไปแล้ว
อย่างที่บอกไปฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องติดต่อกันมาสองวันนะคะ
เพราะฉะนั้นน้ำป่าก็มาเลยนะคะ
หลากมาจากภูกระดึงแล้วก็ภูเขาต่างๆมาตามแม่น้ำพอง
ก่อนจะเอ่อล้นท่วมพื้นที่ในตำบลศรีฐานที่อำเภอภูกระดึง
ก็ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนสามหมู่บ้าน
ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำสายดังกล่าวก็ถูกน้ำเนี่ยท่วมสูงไป ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านเองก็เก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูง
ผู้สูงอายุและเด็กก็อบพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย

แล้วก็นำเรือท้องแบนเข้าไปดูแลไปช่วยเหลือประชาชนแล้วค่ะ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นระดับน้ำในลำห้วยจิกยังคงสูงอยู่นะคะ
บางพื้นที่มีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสี่ชุมชนด้วยกัน
ของตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่
มีน้ำท่วมขัง ห้าสิบ หลังคาเรือนค่ะ

ต้องเอาอาหารไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
เพราะว่าหลายคนออกจากบ้านไม่ได้ออกไปซื้ออาหารไม่สะดวก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาไปแจกแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะที่ขอนแก่นมีรถเก๋งคันหนึ่ง
เสียหลักพุ่งตกคลองชลประธานในพื้นที่อำเภอน้ำพองนะคะ
มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถหนึ่งศพ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนำขึ้นมาจากน้ำนะคะ
พบศพนายนรงศรีวิชาอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าขับรถฝ่าสายฝนแล้วมองไม่เห็นทางนะคะ
จนมาเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในคลองและตัวเองเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในรถค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสาม
พร้อมชุดประดาน้ำและเจ้าหน้าที่ค่ะ
ต้องเข้าไปค้นหาร่างของเด็กชายต่อ
อายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนมสองนะคะที่ถูกกระแสน้ำ
พัดศูนย์หายไปขณะที่เล่นอยู่ในฝ่ายน้ำล้น
บ้านพลสงครามอำเภอโนนสูงค่ะ
หายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นับจนถึงขณะนี้

ต่อมาวันนี้ญาติค่ะเชิญร่างทรงมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
และทำพิธีเปิดทางให้กับเจ้าที่เจ้าทาง

โดยเร็วนะคะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

แล้วก็เตือนประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ

แล้วก็สังเกตว่าน้ำแรงอย่าเพิ่งลงเล่นน้ำนะคะช่วงนี้
ค่ะก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลบุตรหลานกัน